สามีกับภรรยาเนี่ยเขาทะเลาะกัน
ภรรยาวิ่งหนีออกจากบ้าน

เห็นอีกทีนี่เป็นศพลอยน้ำอยู่ในสระน้ำนี่
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ตำรวจบอกอ่าไม่เป็นไร เดี๋ยว
เดี๋ยวขอสอบปากคำอย่างละเอียดก่อนนะ

คุณสามี ตอนนี้ตำรวจบอกยังไม่สรุปอะไรทั้งสิ้น อุบัติเหตุฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ตรงนี้นะฮะสภ.อ่า ค่ะ กบินบุรีที่ปราจีนบุรีเนี่ย หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนที่ตกลงไปในสระน้ำเนี่ยนะที่บ้านโคก

ตรวจสอบนะฮะ สระนี้กว้าง สามสิบ เมตร ยาว สามสิบ เมตร ลึกด้วยนะฮะ ลึกเมตรกว่าเกือบ สอง เมตร พอไปงมหาก็พบว่านางสาวจิตรลัดดา กุมมาลาอายุ ยี่สิบสอง เสียชีวิตอยู่ในสระน้ำ
กู้ภัยก็นำร่างขึ้นมา ในที่เกิดเหตุมีสามีของผู้ตาย
ชื่อในพลึกเรืองสาอายุสี่สิบเอ็ดนะอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าอย่างนี้บอกเย็นเมื่อวานนี้ตัวเขากับภรรยาก็คือจิตรดาเนี่ย
ทะเลาะกันแล้วจิตรดาวิ่งหนีออกจากบ้านวิ่งมาทางหลังบ้านก็มาใกล้ใกล้กับสระน้ำตรงนี้นี่แหละ
สักพักหนึ่งตัวของในพลึกนะฮะที่เป็นสามีบอกผมวิ่งตามมาหาภรรยาที่สระน้ำ
แต่มาถึงเนี่ยไม่เห็นภรรยาแล้วเห็นแต่รองเท้าของภรรยาอยู่ที่ริมสระ
ตัดสินใจกระโดดลงไปงมหาหายังไงก็หาไม่เจอก็เลยขึ้นมาจากสระน้ำ
เมื่อวานนะช่วงเย็นนะ พอเช้าวันนี้ก็ออกตามหาอีกครั้งหนึ่ง
ก็หาไม่เจอเนี่ยแล้วก็มาเจอศพภรรยาลอยน้ำขึ้นมาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ประมาณหกโมงกว่านี่ครับ หกโมงวันนี้เหรอ ไม่มีลูกด้วยกันเนาะ เขาเขาเคยมีลูกไหม ไม่ทราบ ไม่ครับไม่มี ไม่ไม่ไม่มี เราออกตามหาตอนไหน พอเขาวิ่งมาผมก็วิ่งตามเลยครับ แต่ไม่เห็นตอนที่เขาลงสระครับเห็นแต่รองเท้าอยู่นู่น ครับไม่ไม่ได้ยินครับ ไม่ได้ยินเสียงน้ำ
แล้วได้งมหาไหม ตอนกี่โมง งมครับ ก็หกโมงกว่านี่แหละครับ ลงบ่อนี้เลยนะครับ ลงแถวไหนที่ไม่เจอ
ผมลงตรงนู้นครับแล้วก็ไหว้งมหาแถวนี้หาไม่เจอผมก็ไปฝั่งนู้นครับก็หาจนทั่วแล้วครับแต่หาไม่เจอ
จากบ้านเพราะอะไร ก็ทะเลาะกันครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยได้เจอกับเจ้าของที่เขานะที่มีสระน้ำนะครับ
บอกว่าตัวในพลึกสามีผู้ตายมาขออาศัยที่เขานะมาพักอยู่ที่นี่
อยู่กับลูกติดอีกคนนึงตั้งแต่แปดปีที่แล้วแล้วก็มาคบหากับผู้ตายได้สองสามปี
ก็มีอาชีพเลี้ยงวัวกับรับจ้างทำงานที่ฟาร์มหมู ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งคู่มีอะไรกันนะ
มีหัวค่ำเมื่อวานได้ยินเสียงบัวร้องก็บอกให้สามีเนี่ยของเจ้าของที่เนี่ยไปดูนะ
ไปถึงคอกวัวก็เจอในพลึกบอกกำลังตามหาเมียอยู่ทะเลาะกันแล้วเมียวิ่งหนี
ก็ยังไม่ได้เอกใจอะไร จนตอนมืดเนี่ยเห็นในพลึกกับลูกเนี่ยไปซื้อน้ำแข็ง
ก็ยังถามอยู่ว่าเจอหรือยังนะที่ว่าภรรยาหายไปเนี่ยในพลึกบอกยังไม่เจอ
เนี่ยไปงมหาในสระมาก็หาไม่เจอแต่ตอนนั้นท่าทางในพลึกเหมือนไม่ตื่นตนกอะไรเลยนะ
ก็เลยไปช่วยหากันอยู่นะหากันจนเที่ยงคืนนะเจ้าของที่ชื่อป้าพรทิพย์นะฮะ
บอกว่าสองคนนี้เขาชอบทะเลาะชอบมีเรื่องกันนะอ่าสัปดาห์ก่อนเนี่ย
ตัวฝ่ายของภรรยาที่เสียชีวิตก็ยังหนีออกไปทำงานอยู่ที่อื่นอยู่สี่วัน
จนในพลึกเนี่ยไปง้อกลับมาสามีของป้าพรทิพย์ซึ่งก็มาเจอศพด้วยนะครับ
บอกว่าช่วยกันหาตอนกลางคืนแล้วไม่เจอตอนเช้าหาอีกรอบทั่วหมู่บ้านก็ไม่เจอ
เห็นในพลึกไปทำงานยังบอกเอ้าเมียหายทั้งคนยังจะไปทำงานอีกเหรอ
ก็เลยย้อนกลับมาที่สระน้ำกันก็มาเห็นศพเนี่ยลอยน้ำอยู่
มันก็ยังไปทำงานแล้วเมื่อเช้าผมยังถามบอกเอ้ยมึงจะไป ทำงานอยู่เหรอ
ขนาดคนหายทั้งคนมึงยังจะไปทำงานอยู่ได้ยังไง
มันบอกว่าไปอยู่ลุงมันบอก มันก็ไป
ผมก็คิดดูเอ๊ะถ้ามันไปเอารองเท้าไปทิ้งข้างสระข้างบ่อมันจะไปไหน
แม่บ้านผมก็อยู่บ้านผมก็เลยมาคนเดียวมาอ้าว

บอกแม่บ้าน ให้แม่บ้านโทรแกล้งผู้ใหญ่
แต่ก่อนที่พ่อตบตีแม่เลี้ยงผมบ่อยๆเพราะว่า
พ่อผมคิดว่าแม่เลี้ยงผมไปไหนไม่ได้ครับ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าย้อนกลับมาโดดน้ำหรือเปล่า แม่ของผู้ตายนี่เขาอยู่ที่สุรินทร์นะฮะ
ทราบข่าวนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกทั้งน้ำตาเลยนะครับบอกอยากเดินทางไปรับศพลูกกลับมาที่บ้านมาก
แต่ไม่มีเงินนะก่อนหน้านี้ลูกสาวเคยบอกว่าถูกในพลึกเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ช่วงหลังเวลาโทรหาลูกสาวในพลึกก็จะกีดกันไม่ให้รับสายด้วย
มันไม่ค่อยพูดอะไรบ่อย มันก็เคยโดนตีโดนอะไรโดนดุโดนด่าอยู่ มันก็น้อยใจอยู่ค่ะ
ที่เขาบอกว่าพี่มัดหนีไปแล้วไปกระโดดน้ำเอง
อันนี้แม่แม่เชื่อว่าเป็นแบบนี้ไหม?
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ตำรวจก็ให้ตัวของในพฤกษ์ที่เป็นสามีผู้ตายเนี่ย ไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งในพฤกษ์ก็ยังให้การยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ว่าเมื่อวานนี้ทะเลาะกับภรรยาภรรยาก็น้อยใจวิ่งหนีหายไปทางหลังบ้านมาทางสระน้ำแล้วก็หายไปเลยเห็นแต่รองเท้าอยู่ที่สระพยายามหาทั้งคืน
ตอนเช้ามาหาอีกครั้งก็เห็นศพลอยน้ำอยู่
แต่ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบให้ละเอียดก่อน
เพราะว่ายังไม่ปากใจเชื่อว่าคืออุบัติเหตุ
ฆ่าตัวตายหรือว่าฆาตกรรมอำพราง